พี่น้องชาวท่าแซะจังหวัดชุมพรตกอกตกใจยกอำเภอค่ะ
ทำไมคะ เพราะว่ามีคนไปเจอทุ่นระเบิดอะคุณนับไปนับมา
หลักร้อยลูกนะคะแบบนี้ดีนะไม่ระเบิดอะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่งั้นแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะจุดเกิดเหตุเนี่ยมันมีสามจุดด้วยกัน
เจ้าหน้าที่สามฝ่ายไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจตชด.
แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการ เก็บกู้ทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมค่ะ
ไปตรวจสอบร่วมด้วยช่วยกันนะคะไปสามจุด
บริเวณบ้านบางท่าบนตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
จุดแรกเนี่ยก็คือจุดเนินต้นมะม่วงได้ทุ่นระเบิดร้อยหกทุ่น
กระสุนปืนยิงระเบิดที่ยังไม่ระเบิด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นัด
จุดที่สองก็คือเนินสี่เก้าหนึ่งไปพบทุ่นระเบิดเจ็ดสิบทุ่น
กระสุนปืนยิงระเบิดที่ยังไม่ระเบิด ยี่สิบเอ็ด นัด
ต้องย้ำว่ายังไม่ระเบิดนะจุดที่สามคือเนินฐานกะเหลี่ยง
เจอทุ่นระเบิดสี่สิบสองทุ่นกระสุนปืนยิงระเบิดที่ยังไม่ระเบิดสี่สิบ
สี่นัดด้วยกันค่ะทีนี้ทั้งหมดเนี่ยตกค้างมาจากสงครามการสู้รบ
ระหว่างทหารพม่ากับกองกำลังทหารกะเรียงในอดีต
ยี่สิบกว่าปีมาแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ยี่สิบสี่ มีนาคม
คุณผู้ชมวันนี้นะคะ จะมีการเคลื่อนย้าย
วัตถุระเบิดทั้งหมดไปยังสนามเพื่อทำลายสวนปาล์มสหไทย
ก่อนที่จะมีการส่งพื้นที่ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปในวันที่ ยี่สิบสี่ นะ

เดี๋ยวมันจะระเบิดตุมตามขึ้นมาเนี่ยนะคะ